เอาละครับคุณผู้ชมเรามาดูเหตุการณ์ในบ้านเรา

เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
เป็นเหตุให้ชายวัย ยี่สิบหก ปีเสียชีวิต
และทันทีที่แม่ของผู้เสียชีวิตมาจุดเกิดเหตุ
ห่มร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ
สูญเสียลูกชายนะครับคุณผู้ชมดูภาพกันนะฮะ นี่แหละครับเหตุการณ์ความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติเนี่ย
โศกเสียใจจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนเสาไฟ
ที่ทั้งผู้เป็นแม่และก็แฟนสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
กอดร่างไร้วิญญาณร่ำไห้เสียใจในขณะที่มาพบศพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสำนักบกหมู่ห้า
ตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชนบุรีครับ
ผู้เสียชีวิตอายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองนะฮะ
คือนายเกรียงไกรอาชีพค้าขาย
สภาพศพนี่คือแขนหักศีรษะแตก
ที่เสาไฟฟ้ามีร่องรอยถูกชน สอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็เปิดเผยครับว่า
ไม่เห็นตอนที่รถจักรยานยนต์พุ่งชนเสาไฟฟ้า
แต่ว่ามาเห็นอีกทีก็คือเห็นร่างของนายเกรียงไกรเนี่ย

จึงรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบทันทีนะครับ
ซึ่งก็พบว่านายเกรงไกรนั้นเสียชีวิตคาที่เกิดเหตุแล้วครับ
เรื่องต้นคาดว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์หลุดโค้ง
แล้วก็มาพุ่งชนเสาไฟตรงนี้จนกลายเป็นเหตุสลด
หลังจากนี้นะครับตำรวจสพเมืองชมบุรี
จะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความเสียใจของคนในครอบครัวนะครับ